ที่ลำปางนี่ก็ต้องไปตรวจกันทั้งตำบลนะฮะ
เพราะว่ามีผู้ที่ไปใช้บริการฟิตเนสที่ระยองที่มีเทรนเนอร์เขาติดอะ

เนี่ยมีคนไปใช้บริการคนนึงเขาก็ติดเหมือนกันฮะ

กว่าจะรู้ผลนะครับท่านผู้ชมครับว่าติดเนี่ยทีนี้
ที่หมู่บ้านเลยต้องไปตรวจกันทั้งหมู่บ้านนะครับ
วันนี้ที่สารประชาคมในหมู่บ้านวังหม้อเจดีซาวนะครับ
ที่ตะบนต้นทงชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเนี่ย
ชาวบ้านในพื้นที่ตะบนต้นทงชัยหลายร้อยคนครับ
ทยอยมาตรวจโควิดสิบเก้านะครับท่านผู้ชมครับ
คือชาวบ้านเหล่านี้เนี่ยเป็นผู้ที่ไปงานแต่งงานที่จัดขึ้นในหมู่บ้านนะครับ
ในเขตพื้นที่ตำบลต้นทงชัยเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ค่ะ
แล้วพบว่าในงานมีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ามาร่วมงานแต่งด้วย
ผู้ติดเชื้อคนนี้เป็นผู้ชายอายุสามสิบสามปี
ซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดระยองมาแล้วก็มีไข้
แล้วก็ไปตรวจคัดกรองที่โรงพยาบาลลำปาง
ผลเนี่ยออกมาคือยี่สิบแปดธันวาคม
แต่งานแต่งเขายี่สิบเจ็ดธันวานะฮะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ย บอกว่าไปใช้บริการออกกำลังกายที่ฟิตเนสที่จังหวัดระยองนะฮะ
ซึ่งเทรนเนอร์ติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปก่อนหน้านี้แล้ว
คุณยายท่านหนึ่งอายุแปดสิบเอ็ดไปร่วมงานแต่งเหมือนกัน
วันนี้ก็ต้องมาตรวจ นะฮะเดี๋ยวฟังนะฮะที่คุณยายให้สัมภาษณ์เอาไว้ ค่ะ
สำหรับไทม์ไลน์ของผู้ชายที่มาร่วมงานแต่งที่ลำปางนะครับ
ติดโควิดสิบเก้านะครับเดินทางมาโดยเครื่องบินนะครับ
ขึ้นเครื่องบินจากสนามบินอุทภาว มาถึงท่ากาศยานเชียงใหม่เมื่อ ยี่สิบห้า ธันวาคม
จากนั้นก็เช่ารถของโรงแรมที่เข้าพักช่วงค่ำไปทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่นะครับ
ธันวาคมนะครับวันรุ่งขึ้นก็เช่ารถยนต์เดินทางไปลำปางคนเดียว
เพื่อไปงานแต่งก็แวะร้านสะดวกซื้อริมถนนที่ลำพูนด้วย
ช่วงเย็นไปซื้อของในห้างแล้วก็ร้านสะดวกซื้อ
แล้วไปร่วมงานแต่งในตะบนต้นทงชัยในวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคม
ไปทั้งงานเช้าและงานเย็นนะฮะซึ่งก็มีการจัดโต๊ะจีนราวสองร้อยโต๊ะด้วยนะครับ
มีแขกมาร่วมงานเนี่ยพันกว่าคนได้นะฮะ
แล้วก็ทีนี้พอเขาร่วมงานเสร็จเขาก็มีอาการไข้คลั่นเนื้อคลั่นตัว
ก็ไปตรวจที่ลำปางแล้วพบว่าอ้าวติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ราชการจังหวัดลำปางนายนรงศักดิ์โอสธนากรนะครับ
บอกถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
พบว่ามีผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยชายคนนี้
ถือว่าเป็นกลุ่มความเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสามคน
ทุกคนไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วแต่ผลการตรวจออกมาคือไม่พบเชื้อนะครับ
แต่ต้องรอการยืนยันเพิ่มเติมนะครับในการตรวจต่อเนื่อง
ก็คือในวันที่ห้าหลังจากตรวจครั้งแรกแล้วก็มีวันที่เก้าและวันที่สิบสี่นะครับ
หลังจากที่ตรวจครั้งแรกแล้วไม่เจอเชื้อตอนนี้ก็ต้องแยกกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันก่อน
ทางจังหวัดลำปางก็แจ้งไปยังสายการบินหรือว่าจุดต่างที่ผู้ชายคนนี้ได้ แวะไปมาแล้วนะฮะ
ร้านอาหารที่เชียงใหม่ที่เขาก็ไปแวะมานะฮะ ตอนนี้ก็ต้องปิดพื้นที่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็ทำความสะอาดนะฮะที่เชียงใหม่ ร้านนี้แหละครับ อ่าเดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ ค่ะ

ตอนเขาเข้ามาเนี่ยใส่แมสใส่แมสป้องกันแล้วก็พอถึงโต๊ะก็ถอดแมสออกนั่งนั่งนั่งนั่งบริเวณที่โต๊ะ
ร้านใกล้ปิดแล้วแล้วเขาก็กลับร้านเพราะว่าร้านปิดเที่ยงคืนไงครับพี่
ตอนที่มานี่เขามาใช้บริการกันกี่คนครับ

สามคน รู้สึก

แถวโรงแรมนิมมานนะครับแต่ที่ผมรู้ส่วนของผมก็คือว่ามาถึงวันประมาณห้า
สแกนวัดไข้เรียบร้อย
ส่วนพนักงานนักดนตรีผู้ที่ทำมาอ่า
ผู้ที่เกี่ยวข้องที่ร้านทั้งหมดที่มาทำงานในวันที่
ผู้ป่วยคนนี้มาเนี่ยก็ไปตรวจหาเชื้อกันหมดแล้ว
นะครับก็รอผลกันอยู่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็ปิดร้านก่อนสิบสี่วันในตอนนี้นะครับ
ตามมาตรการของทางสบคนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ